เปิดปากกับภาคภูมิ
ผมประกาศไปแล้วว่าจุดยืนสำคัญของประชาธิปัตย์
โดยเฉพาะที่จะเป็นทางรอดให้กับประเทศ

ประเทศไทยหนีไม่พ้นที่จะต้องเดินหน้า
การปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เราต้องเดินหน้าประชาธิปไตย

อยากให้เลือก พรรคการเมืองที่ยั่งยืน

แล้วก็สามารถที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุข
กับพี่น้องประชาชนได้ต่อไปยาวนานตลอดกาล

วันนี้ผมจะคุยกับหัวหน้าพรรคการเมือง

มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย

ปีของการก่อตั้งพักแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชม
อยากฟังจากทางผู้บริหารพักหัวหน้าพัก
ว่าตกลงแล้วทิศทางจากนี้ไปของพักประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไร
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมากับสนามกรุงเทพที่ไม่มีสอสอเลย
หรือว่าในภาพรวมที่ได้ทั้งหมดห้าสิบสองคน
ครั้งนี้ประชาธิบัติตั้งเป้าอย่างไร
ทำไมหลายวันที่ผ่านมา
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ได้ออกมา อ้อน
ออกมาวอนขอคะแนนเสียงจากประชาชน

นโยบายอะไรที่ประชาชนถึงต้องเลือกประชาธิปัตย์
วันนี้คุยกับคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ

ช่วงนี้กำลังกำลังเหนื่อยกันเลยนะฮะ

นอกจากประชาธิบัติเป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศแล้ว
ก็ยังเป็นภาคการเมืองที่ยั่งยืนที่สุดของประเทศด้วย

แล้วก็หกเมษาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับ

และผมเชื่อว่ายังจะอยู่ยั่งยืนต่อไปนะครับ

เพราะนั้นก็เลยขอเติมคำหนึ่ง
เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ยั่งยืนที่สุดในประเทศด้วย
และผ่านร้อนผ่านหนาวมามากที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะ

คุณจุลินครับคงต้องถามกันหลายเรื่องในวันนี้นะฮะ

ก่อนอื่นซุปเปอร์โพลออกมาเมื่อสองวันก่อน

ถามว่าถ้าอยากได้นายกในด้านนั้นด้านนี้
ถ้าด้านของเรื่องของเกษตรกรประกันรายได้ให้กับเกษตรกร

ก็ขอบคุณผลการสำรวจนะครับ

ซึ่งก็คงมาจากพี่น้องประชาชน
ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดระยะเวลายาวนานเนี่ย

แล้วก็จะรักษาความดีนี้ไว้ตลอดไปนะครับ
อย่างน้อยนโยบายประกันรายได้ความซื่อสัตย์สุจริต
ผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าการเมืองถัดจากนี้ไป
นอกจากเราต้องเดินหน้าด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับเอ่อ
เต็มใบไม่ใช่ครึ่งใบแล้วเพราะว่าถ้าครึ่งใบเมื่อไหร่
มันก็เป็นอยู่อย่างวันนี้กระท่อนกระแท่นแรงเสียดทานไม่มีวันจบ
นะครับแล้วก็ประชาธิปไตยอย่างเดียวก็ไม่พอต้องไม่โกงด้วย
ความซื่อสัตว์สุจริตเนี่ยจึงเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำประเทศ
ที่จะต้องเดินต่อไปไม่งั้นโกงเมื่อไหร่ ทุจริตเมื่อไหร่
คุณภาคภูมิไปดูสิครับยึดอำนาจแต่ละครั้ง
เหตุผลข้อหนึ่งเพราะมีการทุจริตคอรัปชั่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผู้นำสุจริตเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งคู่กับต้องเดินหน้า
ประชาธิปไตย คือประชาธิปไตยไม่โกงครับ ส่วนประกันรายได้ คือ
อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายสำคัญของ
ประชาธิปัตย์ที่เป็นเงื่อนไขก่อนการเข้าร่วมรัฐบาลเที่ยวนี้
อืมเพราะว่าเราประกาศเลยว่าถ้าไม่รับนโยบายประกันรายได้
เกษตรกรประชาธิปัตย์เราก็ไม่สามารถเข้าร่วมรัฐบาลได้สุดท้ายเอ่อ
พรรคพลังประชารัฐพลเอกประยุทธ์ท่านยอม เมื่อยอมแล้ว ครับ
ประกาศเป็นนโยบายแล้วเราจึง เข้าร่วม แล้วก็เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายประกันรายได้
ซึ่งสี่ปีมันพิสูจน์ว่าเกษตรกรได้ประโยชน์จริง แล้วเราทำได้ไวทำได้จริง
เพราะเราไปเป็นรัฐบาลกรกฎาหกสองคุณภาคภูมิคงจำได้ย้อนไป
แล้วก็พอสิงหากัญญาตุลาพฤศจิกาท่านว่าเราโอนเงินส่วนต่าง
เข้าบัญชีเกษตรกรข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดครบ ทั้งห้าตัว
ภายใน สี่ห้า เดือน มันจึงเป็นที่มาที่ว่าประชาธิปัตย์ยุค
อุดมการณ์ทันสมัยทำได้ไวทำได้จริง แล้วก็เราก็ประกาศอีกว่าเอ่อ
เที่ยวนี้ถ้าเราเป็นนายกประชาธิปัตย์เป็นแกนตั้งรัฐบาล
เราจะเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายประกันรายได้เกษตรกรต่อไป แต่ถ้าพรรคอื่นไม่แน่
เพราะมันไม่ใช่นโยบายพักเขาแต่นี่มันนโยบายประชาธิปัตย์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเรื่องรายได้เรื่องนโยบายอีกทีนึง
รวมทั้งเหตุผลเงื่อนไขในการจะจับมือกันตั้งรัฐบาลกับใครอะไรยังไงด้วย
ประชาชนชื่นชอบหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตรงนี้แต่อีกมุมหนึ่ง
เหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนจะถึงวันเลือกตั้งนะฮะสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
โพลต่างเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่า
ไม่ได้ติดกลุ่มนำจะอันดับหนึ่งอันดับสองหรืออันดับสามเลย

เออเราก็ทำโพลของเราเหมือนกัน

เราจะได้ไม่น้อยทีเดียว
แล้วก็น่าจะได้มากกว่าการเลือกตั้งคราวที่แล้วครับ
พอสมควรทั้งสสเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อ
เพราะว่าเราก็ทำการบ้านต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ
ที่จริงประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองแรกๆนะครับ
เปิดตัวผู้สมัครสสเขตมาตั้งแต่ต้น

แต่ว่าชาวบ้านไม่ค่อยสนใจตอนนั้น
เพราะว่ายังไม่เข้าโหมดเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นประกาศไปก็คนก็เห็นแต่ข่าวเฉย

เสียงตอบรับทั้งภาคใต้ทั้งกรุงเทพมหานครอีสานเหนือกลาง
ดีขึ้นกว่าคราวที่แล้วเยอะครับ
จากการที่ผมลงพื้นที่สัมผัสแล้วเราก็ทำ
จากผู้ที่ใช้โซเชียลอย่างเดียวเราก็ประเมิน

คือคือประชาธิปัตย์ทำโพลของประชาธิปัตย์อยู่เหมือนกัน คนอื่น

มัน มันก็มีบางโพลที่เสียงเราก็ไม่ได้ดีมาก เป็นจริงในแง่ที่ประชาธิปัตย์ไป

มันก็ผสมปนเปย์กันไปนะครับ
เพราะจะไปเอาพลใดพลหนึ่งอย่างเดียวมาเป็นเครื่องชี้วัดเนี่ย

แต่ว่าเราก็ดูรวมแล้วเราก็ทำของเราเอง
เพื่อทดสอบความมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วพักอยู่ในระดับไหนยังไง
ในปัจจุบันซึ่งก็ถือว่าดีขึ้นครับ
เรากำลังเดินขึ้นแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีขึ้นเป็นลำดับ
แม้แต่ในภาคเหนือ ยกตัวอย่างเช่นคราวที่แล้วเนี่ย
ประชาธิปัตย์ได้ที่นั่งเดียวนะครับที่จังหวัดตาก
แต่เที่ยวนี้ผมเชื่อว่าเราจะได้เพิ่มขึ้นอีกหลายที่นั่ง
แล้วเสียงตอบรับหลายจังหวัดก็ดีขึ้น
เช่นไม่กี่วันเนี่ยผมเพิ่งไปปราศัยใหญ่ที่จังหวัดนครสวรรค์
คิดว่าคนจะมาสักหมื่นนึงเราจะพอใจมาก
หลายหมื่นครับคนเต็มไปหมด

แล้วมาฟังประชาธิปัตย์มาสนับสนุนผู้สมัคร
โดยเฉพาะคุณสงกรานจิตสุทธิภากรเขตหนึ่งเนี่ย
อันนี้ก็เป็นผู้นำ หัวหน้าทีมนครสวรรค์ที่เราก็คิดว่าเที่ยวนี้
เรามีโอกาสปักธงรวมทั้งเขตอื่นๆด้วย

ภาคเหนือปีหกสองเนี่ยเลือกตั้งครั้ง

กรุงเทพคราวที่แล้วไม่ได้เลยสามสิบเขต

แล้วก็เสียงตอบรับในกรทมก็ดีขึ้น

ผมก็ไปลงพื้นที่บางเขนนะครับ
แล้วก็ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของเรานะครับ
ซึ่ง เสียงตอบรับก็ดี
แล้วก็เราดูจากผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ล่าสุด ครับ

กลับมาต้อนรับประชาธิปัตย์มากขึ้นแล้ว
ดูจากผู้สมัครผู้ว่า หรือว่าดูจากสกฮะก็ผลการเลือกตั้ง

ครับแต่เรามาเรามาที่สอง

ก็แต่มองเรื่องมาที่สองห่างด้วย
แต่ว่าคุณชัชชาติก็ไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง
แต่คนที่สังกัดภาคการเมืองที่ได้ที่๑

ถูกต้องครับเพราะเราแข่งกันในฐานะพรรคการเมือง

ลงคะแนนสสเขตกับลงคะแนนพัก
ไม่มีลงคะแนนโพลนายกนะครับ

เพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าเสียงตอบรับมันดีขึ้น

ชนะหลายภาคการเมืองที่แข่ง

จากห้าสิบกว่าเขต อ่าห้าสิบเขต

สักที่นั่งหนึ่งแต่ในส่วนการแข่งขันระดับชาติ
เลือกตั้งครั้งนี้ประชาธิปัตย์ยังไงได้สอสอ
เรามีโอกาสหลายเขตครับที่จะได้รับเลือกตั้ง
แล้วก็เสียงรวมในส่วนของคะแนนบัญชีรายชื่อ
ก็จะดีขึ้นไม่น้อยทีเดียวครับ
ปีหกสองได้ห้าสิบสองคน ใช่ไหมฮะ ครับ
ทั้งประเทศเขตสามสิบสามแล้วก็บัญชีรายชื่อสิบเก้าใช่ไหม

ครั้งนี้คาดว่าหรือว่าตั้งเป้าว่าประชาธิปัตย

เพียงแต่ไม่ตอบตรงนี้นะครับว่ามันจะเท่าไหร่
เพราะว่ามันยังไม่ถึงกับมันจะยุติ

ที่จะรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งแข่งขันกันต่อไป
แต่มาถึงณวันนี้ผมคิดว่าได้มากกว่าเดิม

คิดว่าได้มากกว่าเดิมแน่จากที่เราประเมินแล้วเราติดตาม
แล้วก็เราก็มานั่งดูทีละเขตทีละเขตทีละภาค
นะครับปากใต้เนี่ยมีคราวที่แล้วมีห้าสิบที่นั่ง

เราเป็นไปได้ที่จะถึงสี่สิบบวก

กรุงเทพก็ได้หลายที่นั่งทีเดียวครับ
ภาคเหนือก็คงไม่หนึ่งแล้วล่ะครับ
อีสานคราวที่แล้วได้สองที่นั่ง

คะแนนบัญชีรายชื่อก็จะเยอะมากขึ้น

ข้อเท็จจริงทั้งหมดคู่แข่งด้วยอะไรด้วย
แล้วก็กระแสพรรคที่มีเสียงตอบรับกลับมา
จากผู้สมัครของเราด้วยที่ลงพื้นที่

สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ สิบหก ข้อ

เพราะว่าผู้สมัครเราเนี่ยตอบมา

จะมีเสียงหึงกลับมาในพรรคเลย

ถ้ามันไม่ได้สอสอมากกว่าปีหกสอง

หัวหน้าพักหนีไม่พ้นต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับ
โดยวิธีใดเนี่ยก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าหัวหน้าพักเบอร์หนึ่ง

ก็ผมนะครับแล้วก็ผมก็เรียนว่านี่เป็นครั้งแรก
ที่ผมนำทัพประชาธิปัตย์สู้ศึกเลือกตั้ง
เพราะว่าเพิ่งมาเป็นหัวหน้าพักเป็นครั้งแรกนะครับ
แล้วผมก็มั่นใจว่าเรามีโอกาสพาพักไปสู่
จุดที่ดีขึ้นเสียงตอบรับดีขึ้นนะครับ
แล้วเราก็จับมือกันทำเป็นเอกภาพครับพักเนี่ย
ท่านเลขาธิการพรรคก็ทุ่มเทมากนะครับ
แล้วเที่ยวนี้เนี่ยพักประชาธิปัตย์
ไม่ได้มีทัพเดียวเฉพาะหัวหน้าพักเดินหาเสียงคนเดียว
มีทั้งทัพหัวหน้าพัก ทัพเลขาธิการพักนะครับ
ทัพอดีตหัวหน้าพรรคนะครับทั้งท่านชวนท่านบัญญัติท่านอภิสิทธิ์
นี่จับมือกันเดินวันนี้ท่านชวนยังลงพื้นที่อยู่เลยครับ
ท่านบัญญัติเดี๋ยววันที่สิบห้าจะปราศัยใหญ่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
ท่านอภิษฎก็ลงพื้นที่กรทมเขตโน้นเขตนี้
แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามเป้าเนี่ยคุณจุลินบอกไว้ก่อนแล้วว่า
ยังไงในฐานะหัวหน้าพักคงต้องรับผิดชอบ
ก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วไม่ว่ามันจะมากขึ้นหรือน้อยลงก็ต้องรับผิดชอบ
ในช่วงหลายหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยครับทำไมคุณจุลินถึงอ้อน
ขอคะแนนเสียงวอนทั้งคนกรุงเทพหรือว่าประชาชนทั้งประเทศว่า
ได้โปรดกลับมาเลือกประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งเถอะ
ที่เคยทอดทิ้งกันไปขอให้กลับมาเลือกประชาธิบัติ
ทำไมถึงต้องต้องอ้อนอ้อนประชาชนในลักษณะ
ผมลงพื้นที่หลายจังหวัด รวมทั้งในกรุงเทพมหานครด้วยครับ
คราวที่แล้วเราไม่ได้ที่นั่งเลยหลายคนพูดตรงกัน
เดินมาหาผม แล้วก็มากอดก็มีมาจับมือก็ดีก็มีครับ ว่า

นี่คุณจุรินทร์ ขอโทษนะฉันบอกตรงๆคราวที่แล้วฉันไม่ได้เลือก

ก็ตั้งใจมาบอกเรา ขอโทษนะคราวที่แล้วฉันไม่ได้เลือก
แต่เที่ยวหน้าฉันจะช่วยเลือก
เขาบอกไหมทำไมเที่ยวที่แล้วเขาไม่เลือกเขาบอกไหม

ชาวบ้านคงไม่มานั่งวิเคราะห์การเมืองให้เราฟัง
ก็เดินมาพบกันในตลาดมั่งตอนเราไปเดินหาเสียงแจกบัตรมั่งแล้วก็เข้ามา
แล้วหลายคนพูดคล้ายกันผมเลยคิดว่าใช่
คราวที่แล้วมันอาจจะเป็นกรณีพิเศษทางการเมือง
เพราะคราวที่แล้วมันเป็นการแข่งขันระหว่างสองขั้วที่รุนแรงมาก
หลัง รัฐประหาร อ่าคุณภาคภูมิก็ทราบถูกต้องครับ
ระหว่างหลังรัฐประหารมันมา เป็นการเลือกตั้งครั้ง แรก เป็นการเลือกตั้งครั้งแรก
แล้วก็ยังมีควันหลง ระหว่างขั้วซ้ายขั้วขวา ขั้วเหลืองขั้วแดง นะครับอืม ครับ อืม
พอประชาธิปัตย์ประกาศว่า เรา ไม่เอาซ้ายไม่เอาขวา
คนก็เลยบอกว่าเขายังคิดว่ามีซ้ายกับขวาเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเขาขออนุญาต บางคนบอกว่าชั่วคราวขออนุญาตไปขวาหรือไปซ้ายก่อน
สุดท้ายเราก็เลยที่นั่งก็ได้อย่างที่ที่เห็น
แต่ทั้งหมดไม่ใช่ความผิดใครนะครับ
เรียนสาการการเมืองขณะนั้นมันบีบให้คนต้องตัดสินใจอย่างนั้น
แต่เที่ยวนี้ผมคิดว่าการเมืองมันคลี่คลาย
ความเป็นคั่วซ้ายขวาเหลืองแดงมันเบาลงบ้าง
มันกลายเป็นการแข่งขันแบบการเลือกตั้งประชาธิปไตยปกติ
แข่งระหว่างพักการเมืองแข่งระหว่างผู้สมัครตัวบุคคล
แข่งระหว่างนโยบายแข่งระหว่างจุดยืนทางการเมืองอุดมการณ์ทางการเมืองมากขึ้น
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่า ความรู้สึกของคนก็เลยย้อนกลับมาที่เดิม
มาตั้งหลักว่าพรรคไหนเหมาะที่สุดคนไหนดีที่สุด นโยบายใด ดีที่สุด
แล้วหลายคนที่เป็นแฟนเก่าประชาธิปัตย์ก็ครั้งที่แล้วจากเราไป
ครั้งนี้หลายคนก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลทำผลงานได้สี่ปี
เป็นอย่างนี้นโยบายใหม่ก็ดี ผู้สมัครก็ใช้ได้ นายจุรินทร์ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอ่า ครับ
เป็นผู้นำประเทศไม่ได้ถ้าให้โอกาสคนก็เลยเป็นไปได้ว่าคิดกลับมา
ถ้าอย่างนั้นเที่ยวนี้ฉันจะกลับมาช่วยเลือกประชาธิปัตย์อีก
ตรงนี้จึงเป็นที่มาครับที่คุณภาคภูมิถามเมื่อกี้ว่าทำไมถึงออกมาพูดอย่างนี้

คุณจุลินผมขออนุญาตพักครู่เดียว ได้ครับ ขออนุญาตพักครู่เดียว
เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มาว่ายาวผมจะถามเรื่องนโยบายด้วย
ทำไมคนต้องกลับมาเลือกประชาธิปัตย์มีนโยบายอะไรให้เขา
ครับนะฮะได้ครับพักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
คุยกันอยู่ในช่วงที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของ
การเลือกตั้งครั้งนี้เป้าหมายต่างนะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยที่คุณจุลินบอกว่าอยากให้ประชาชนเนี่ยกลับมาเลือกประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้ก็เล่าให้เราฟัง ทำไมเขาต้องกลับมาเลือกประชาธิปัตย์
มีนโยบายอะไรให้เขาที่เขาจะต้องมาเลือกประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้ง
ความจริงประชาธิปัตย์มีนโยบายหลายเรื่องนะครับ
แล้วก็เป็นพักการเมืองหนึ่งในไม่กี่พักที่ มีกรอบยุทธศาสตร์ชัดเจน
ว่าถ้าประชาธิบัติเป็นนายกรัฐมนตรีเราจะพาประเทศไปทางไหน
เราจะสร้างประเทศด้วยอะไรก็ชัดเจนคือกรอบการสร้างเงิน สร้างคนแล้วก็สร้างชาติ นะครับ
สร้างเงินก็ด้วยนโยบายทั้งหมดรวมกับสร้างคนสร้างชาติเนี่ยสิบหกนโยบายย่อย
ซึ่งก็ได้ประกาศไปเช่นประกันรายได้เกษตรกร
ข้าวมันยางปาล์มข้าวโพด ถ้าไม่มีประกันรายได้
เกษตรกรก็จะขายพืชเกษตรได้ตามราคาตลาดตามยถากรรม
ถ้ามันขึ้นก็ดีไปถ้าลงก็ขาดทุนไป
แต่พอมีประกันรายได้ทำให้มีเงินส่วนต่างมาช่วย
นะครับเช่นข้าว เออประกันเท่าไหร่
เราประกันเกวียนละหมื่นข้าวเจ้า

ก็จะมีเงินส่วนต่างสามพัน โอนเข้าบัญชีธก. ครับ

ถ้าผมเป็นชาวนาตอนนั้นราคาข้าวในตลาด

สมมุติว่าเจ็ดพันก็จะมีเงินส่วนต่างเกวียนละสามพัน

แล้วก็ผมก็ได้เงินเจ็ดพันจากจากที่ไปขาย

กระเป๋าซ้ายเจ็ดพันกระเป๋าขวาสามพันรวมสองกระเป๋าหมื่นหนึ่ง

ส่วนรัฐบาลก็ก็เหมือนกับคือให้ไปเลย

แค่ไปแจ้งจดทะเบียนว่า
มีกี่ไร่ ทำได้กี่เกวียน

แล้วก็ธกสก็ไปตรวจตรา

ข้าวฝั่งตรงข้ามข้าวประเทศอื่น
เอาเข้ามาประกันรายได้ไม่ได้
มันต้องเป็นของชาวนาไทยเท่านั้น มันไม่เหมือนโครงการอื่นในอดีตที่มีปัญหาทุจริต เพราะถ้าอันนี้
เราตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ดูแลชาวนาไทย ยางก็เหมือนกัน ใช่ยางก้อนถ้วยหรือขี้ยางเนี่ย อันนี้อีก อย่างนี้เหมือนกันหมดเลย
ประกันโลยี่สิบสาม ครับ ถ้ามันลงมาโลยี่สิบ
ก็ยี่สิบไปขายใน

กระเป๋าขวาก็โอนให้สามบาท
มาจากรัฐบาล ก็รวมแล้วเป็นยี่สิบสามบาท
ผ่านธกสใช่ไหมฮะ ใช่ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นก็เข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง
เป็นต้นนะครับทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพด
แล้วก็ส่วนพืชเกษตรตัวอื่นผลไม้ก็ใช้ยาขนาดอื่น
ซึ่งผมก็ไปเปิดตลาดเชิงลุกเชิงลึกจีน
เดี๋ยวนี้ผลไม้ราคาดีที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์

ไอ้ประกันรายได้เนี่ยห้าชนิดพืชเกษตรเนี่ยครับ
ส่วนต่างที่ว่าเราเราเอาเข้ากระเป๋าเขาให้เต็ม

รัฐบาลเอาเงินเอาเงินจากไหนหรือว่าแล้วแล้วพอให้ไปก็
หายไปเลยหรือว่ายังไง เหมือน ให้เปล่าอย่างนี้ใช่ไหมก็ใช้เงิน
ใน การประกัน จ่ายขาด จ่ายขาดจ่ายขาดถูกต้องครับ
เพื่อประกันให้เขามีรายได้พอแก่การยังชีพ
พื่อที่จะดูแลให้ชาวนาคงอาชีพตัวเองไว้
ชาวสวนยางก็เหมือนกันสวนปามข้าวโพดเหมือนกันหมด
มันสำปะหลังไม่เช่นนั้น ถ้าชาวนาขาดทุนทุกปีทุกปีทุกปีต่อไปใครจะทำนา
และประเทศไทยจะเอาข้าวที่ไหนกิน แล้วเราจะเป็นครัวโลกสำหรับอนาคตได้ยังไง เกิดสงครามรัสเซียยูเครน หลายประเทศเป็นประเทศอุตสาหกรรม ไม่ยอมคงความเป็นเกษตรไว้เหมือนเรา สุดท้ายไม่มีข้าวกินนะครับ ใช้งบตรงนี้

ก็ใช้ตั้งงบประมาณชดใช้แต่ละปีให้กับธกสไป
ทกศก็สำรองล่วงหน้า ก็เหมือนกับจำนำข้าว
แต่ว่าจำนำข้าวต้องเอาข้าวมาไว้ที่โกดัง
แล้วรัฐบาลก็ต้องจ้างเช่าโกดังรักษาข้าว
พอข้าวหายข้าวมีปัญหาก็เลยเป็นปัญหาการทุจริต

แต่อันนี้ไม่เป็นไปตามกลไกตลาด
เกษตรกรเอาข้าวไปขายในตลาด

เราจะมาดูกำหนดราคาตลาดทุกสัปดาห์
สัปดาห์นี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่มันต่างจากหมื่นนึงเท่าไหร่
ถ้ามันเก้าพันส่วนต่างก็เหลือพัน

ถ้ามันเกินหมื่นก็ไม่ต้องจ่ายส่วนต่าง
เพราะมันเกินหมื่นแล้วเป็นต้นนี่คือกรรมวิธีประกันรายได้
แต่เอาเป็นว่าเราตั้งงบไว้ตกปีละแสนล้าน
เพื่อเอาไปชดเชยให้เขาตรงนี้ใช่คือยอมเลยล่ะปีละแสนล้าน
ตัวแสนกว่าล้าน รวมๆโดยประมาณยอมเลยล่ะ
แต่ตอนนี้ลดลงนะเพราะว่าราคาปาล์มมันเกินสี่บาทที่ประกัน
ไปห้าหกบาทแล้วก็ข้าวโพดเนี่ยเกินแปดบาทห้า
คือไปสิบสองแล้วตอนนี้มันสำปะหลังเกินสองบาทห้า
เดี๋ยวนี้ไปสามเกือบสี่บาทแล้วครับ
ที่เราเข้ามาดูแลราคาพืชเกษตร เพราะนั้นดีเกือบทุกตัว
ยกเว้นบางตัวที่ก็ยังมีปัญหาบ้างนะครับ
มันจะได้ผลอะไรคืนกลับมาจากการที่เราประกันรายได้ให้เขา
ก็ทำให้เกษตรกรมีเม็ดเงินเข้ากระเป๋า
แล้วก็ทำให้ เศรษฐกิจขับเคลื่อนมีเงินในกระเป๋าไปซื้อของในตลาดนัด
ในตลาดสดไปที่อำเภอไปที่ตัวจังหวัดทำให้เงินมันหมุนเวียนได้
เพราะว่าเกือบจะทุกอำเภอในประเทศไทยนะครับที่เป็นที่เป็น จังหวัดเกษตรกรรมเนี่ย
ถ้าราคาพืชเกษตรตกเมื่อไหร่คุณภาคภูมิไปดู
แม่ค้าในตลาดสดต้องนั่งเท้าคางรอพัดแมงวันอยู่นั่น
เพราะว่าไม่มีคนมาซื้อเพราะลูกค้ารายใหญ่คือเกษตรกร
เพราะฉะนั้นประกันรายได้เนี่ยทำให้เม็ดเงินมันลงไปถึงกระเป๋าเกษตรกรจริง
แล้วก็จะเห็นไหมครับสี่ปีมาเนี่ย คุณภาคภูมิเห็นม็อบเกษตรกรไหมครับ
เกือบจะเรียกว่าหายไปเลยเมื่อก่อนล้อมธรรมเนียบทุกรัฐบาล
เดี๋ยวนี้ไม่มีเพราะอะไรเพราะมีประกันรายได้
เราใช้มาสี่ปีใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่พิสูจน์
มันจะวนทอนคืนมาในลักษณะแบบนี้ อย่าไปถูกต้อง
คิดว่าโอ้โหมันจะหายไปแสนล้านรัฐบาลเอาเงินไปใส่ธกสแล้วธกสไป ตลาด
มันหมุนเวียนอยู่ในตลาด ว่าเปลี่ยนจากเอาเอาจากธกสเข้ากระเป๋าชาวนาเข้ากระเป๋าชาวสวนชาวไร่ ครับ
แล้วก็ไปที่ตลาดนัดแล้วไปตลาดสดเข้ามือพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ไปจังหวัดแล้วก็หมุนเวียนกลับมาเป็นเงินภาษีเข้าคลัง
แล้วก็ทอนมาเป็นเงินชดใช้ให้ทกศแล้วก็เอาเข้ากระเป๋าชาวนาชาวสวนต่อไป
อันนี้คือระบบการบริหารจัดการเศรษฐกิจฐานรากของประชาธิปัตย์
ที่ทำมาแล้วทำได้ไวทำได้จริงแล้วมีความรับผิดชอบ

เรียกว่าประชานิยมเรียกว่าแจกเงินเรียกว่าอะไร ไม่ใช่อยู่
อันนี้ไม่ใช่ไหมแจกเบ็ดเพราะถ้าไม่ลงมือปลูกข้าว
ไม่ลงมือทำสวนยางไม่ลงมือปลูกมันก็ไม่ได้

ไม่ใช่ครับเขาต้องลงมือทำใช่เขาต้องเอาเบ็ดไปปลูกยาง
ไปกรีดยาง ไปปลูกมันไปปลูกข้าวโพดไปปลูกปาล์ม เมื่อวาน
เมื่อวานทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์ของคุณจุลินเนี่ย
แถลงนโยบายเศรษฐกิจบอกจะอัดฉีดเงินเข้าไปถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ย
เข้าระบบเศรษฐกิจของไทยเนี่ยหนึ่งล้านล้าน

ตัวเลขมันเยอะมากนะมันมันคืออะไรยังไงฮะ

ถ้าจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าไปได้ถัดจากนี้ไปหลังเลือกตั้งเนี่ย

เราจะต้องเติมเม็ดเงินลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจ

แต่ว่าเรากู้เงินมาโดยพรกอะไรก็
ทุ่มเม็ดเงินไปด้วยประมาณสองล้านล้านแล้ว

เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นที่มาของหลักคิดประชาธิบัติว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนายกเป็นแกนตั้งรัฐบาล
เราจะฉีดเม็ดเงินลงไปหนึ่งล้านล้าน
เพื่อให้เศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ อืม
โดยมาจาก ห้า แหล่ง หนึ่งล้านล้าน
เราจะจัดตั้งธนาคารหมู่บ้านชุมชน
หมู่บ้านชุมชนละสองล้านบาท
กรุงเทพมหานครมี สองพันแปดร้อย ชุมชน นั่นก็ชุมชนละ สอง ล้าน
เพื่อเป็นแหล่งทุนแหล่งเงินให้กับประชาชน
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านสามารถที่จะ
มาใช้เป็นแหล่งในการสร้างเงินต่อไป
ครับ สองแสน อืม กบขกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
มีอยู่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน เราจะเอามาแสนล้าน
เพื่อเอามาให้เบิกมาใช้ก่อนได้
เช่นเบิกมาซื้อบ้าน เบิกมาใช้หนี้บ้าน
ทำไมพูดเรื่องบ้านเพราะหนี้ทั้งหมดเนี่ย
ครัวเรือนเนี่ยเป็นหนี้บ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก้อนใหญ่ที่สุด
เราจะเอามาหนึ่งแสนล้านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ

แต่อันนี้คือประกันสังคม คนที่เป็นผู้ใช้แรงงาน
หักเงินกองไว้กองไว้กองไว้มีอยู่หลายล้านล้านนะครับ
แล้วก็เราก็จะเอามาสองแสนล้าน เพื่อมาใส่ครับก็เป็นห้าแสนแล้ว เอาออกมาก่อน
ตะกี้สองบวกหนึ่งบวกสองก็เป็นห้าแสน
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้าน สหกรณ์ทั้งหมดเนี่ย
จะมีแต้มต่อทั้งทางด้านให้องค์ความรู้ทางด้านการตลาด
และเข้าถึงแหล่งทุนเราจะจัดให้สามแสนล้าน เพื่อก็สามารถกู้ ครับ
ดอกเบี้ยต่ำและเงื่อนไขผ่อนปลน เพื่อไปเดินหน้าสตาร์ทอัพ อืม
ซึ่งมีประกันรายได้อยู่ด้วย เหมือนที่คุยกันเมื่อกี้นี้
หนึ่งล้านล้านที่จะฉีดเม็ดเงิน
ตรงนี้จึงเป็นที่มาที่ทีมเศรษฐกิจแถลง

ไปกู้จากไหนมาอีกหนึ่งล้านล้านประชาธิ

เพียงแต่เอาไปเก็บไว้ไม่ได้เอามาใช้

เราก็ไปดูแล้วก็เอามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ

ที่คิดเป็นระบบครบวงจร

ก็ยังมีธนาคารหมู่บ้านที่ผมเรียน
แล้วก็ยังมีในเรื่องของ

โดยปัจจุบันนี้ประมงพาณิชย์ได้รับผลกระทบมาก
นี่ทำให้ประมงเดี้ยงหมดเลยครับพาณิชย์
แล้วก็พังพินาศเช่นออกเรือก็ไม่ได้
แรงงานพม่ามีปัญหา คนหนึ่งกลายเป็นข้อหาค้ามนุษย์ติดคุก

แล้วก็ประมงพื้นบ้านอันนี้ก็จะช่วยปีละแสน
สำหรับประมงท้องถิ่นหรือประมงพื้นบ้าน
เพื่อให้ประมงชายฝั่งเขาก็อยู่ได้

อันนี้ก็เป็นตัวสร้างเงินให้ประเทศที่ที่จะเดินหน้า

มีมีอะไรไหมฮะ อ่าที่ดิน มีปัญหาเรื่องที่ดิน
ขอพูดนิดหนึ่ง เพราะว่า ประชาชนทั่วประเทศมีปัญหาเรื่องนี้อ่าได้ฮะ

หนึ่ง ที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของประชาชน
กับสองที่ดินของรัฐที่ชาวบ้านไปอยู่อาศัย

มีสองข้อหนึ่งแต่ออกโฉนดไม่ได้สักที

แต่มาเร่งรัดกระบวนการบริหารจัดการของรัฐนะครับ

ให้เสร็จภายในหนึ่งปีนะครับเออสี่ปี

ใครที่ทำกินอยู่ในที่ดินของรัฐป่าสงวนอุทยานแห่งชาติที่

เขาอยู่มานานแล้วและไม่ได้เป็นป่าแล้วเนี่ย
เราจะออกกรรมสิทธิ์ทำกินให้ อืม
สำหรับผู้ทำกินในที่ดินของรัฐ
นี่ฮะนี่นโยบายต่างที่ฟังจากคุณจุลินนะฮะ

แต่คุณจุลินบอกถ้าได้เป็นนายก

นโยบายจุดยืนของประชาธิปัตย์เป็นยังไง

คุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ต่อนะฮะคุณจุรินทร์บอกเดี๋ยวให้ถามก็ได้เรื่องจับขั้วตั้งรัฐบาลหรือว่าอะไรต่างๆบอก

ตอนผมเป็นรัฐมนตรีศึกษาเนี่ยในรัฐบาลอภิษฎเนี่ย
เราเริ่มต้นเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพจำได้ใช่ไหมครับ
อนุบาลถึงมหกแล้วก็ถ้าเกินมหกจะเรียนต่อเนี่ย
ก็มีกยศกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาที่ท่านชวนตั้งไว้
แต่ว่าถัดจากนี้ถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนตั้งรัฐบาล
เราจะเดินหน้าเรียนฟรีถึงปตรี ในสาขาที่ตลาดต้องการ ปริญญาตรีเลยนะ
ทำไมตลาดต้องการเพื่อไม่ให้เรียนไปตกงานไงครับนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเรียนสาขาที่ตนเองอยากเรียน
แต่ตลาดไม่ต้องการก็กู้กยศได้แต่ถ้าตลาดต้องการเรียนฟรีถึงปตรี
อันที่สองนอกจากนั้นอินเทอร์เน็ตฟรี หนึ่งล้านจุดทุกหมู่บ้านอืม
กระจายไปทั่วประเทศกรทมนี่แสนจุดในหนึ่งล้านนะครับ
เพื่ออะไรเพื่อสร้างเงินให้กลุ่มแม่บ้านให้เกษตร
กรให้วิสาหกิจชุมชนมาใช้อินเทอร์เน็ตค้าออนไลน์ได้
แล้วก็นักเรียนนักศึกษาหรือว่าประชาชนทั่วไปเข้าถึงองค์ความรู้
โดยการใช้อินเทอร์เน็ตได้ อันนี้คือสร้างคนด้วยนะครับ
นี่ก็คือสิ่งที่ขอขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบ
จากนั้นชมรมผู้สูงอายุที่อยู่กันทุกหมู่บ้านเนี่ย
อันนี้เราจะช่วยสนับสนุนกิจกรรม สามหมื่น บาทสำหรับทำกิจกรรมผู้สูงอายุเป็นต้น

เดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญมาคุยด้วยใหม่เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งคงได้คุย กันอีกหลาย เวทีครับครับ ครับ
คุณจุลินคุณจุลินบอกว่าถ้าได้เป็นนายกเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
เอาละ ถ้าไปถึงวันนั้นจริงเนี่ยจะต้องตั้งรัฐบาลร่วมกันรัฐบาลครั้งหน้าเนี่ย
พรรคประชาธิปัตย์ร่วมกับไม่ร่วมกับใครได้บ้างไหม
คราวที่แล้วเราประกาศไปอย่างนั้นแล้ว
แล้วประชาชนบอกถ้างั้นเขาก็ไม่เอาประชาธิปัตย์ด้วยจำนวนหนึ่ง
คิดว่าเขายังติดใจอยู่ไหมตอนเลือกตั้งหกสองเคยบอกว่า

จะไม่ร่วมกับพักการเมืองที่สืบทอดอำนาจพระเด็จการ

เราไปร่วมตามวิถีทางรัฐธรรมนูล

รัฐมนูล ที่ผ่านการลงประชามติของประชาชนมาแล้ว
กำหนดเงื่อนไขการเลือกตั้ง
แล้วก็สุดท้ายก็ผลการเลือกตั้งออกมา

วิถีทางรัฐธรรมนูลที่ผ่านการลงมติของประชาชนแล้ว
ไม่ใช่ไปร่วมกับคณะปฏิวัติที่ยึดอำนาจอยู่
และประชาธิปัตย์ไปร่วมกับคณะปฏิวัติ
หกสองมันผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว กระบวนการเลือกตั้งแล้ว

ถูกต้องแล้วตามรำนูนที่ประชาชนลงประชามติ
เพราะฉะนั้นเราไปร่วมตามวิถีทางรัฐธรรมนูญ
ที่ประชาชนเห็นชอบมา
เราก็มั่นใจว่านี่คือการเดินหน้าตามแนวทางประชาธิปไตยปกติ
ที่กำหนดไว้ในร่ำนูนนะครับที่ไปร่วม
แล้วเราก็ทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมาพิสูจน์ว่า
เราไปร่วมเนี่ยไม่ได้ศูนย์เปล่า

ทำรายได้จากการส่งออกสร้างเงินให้ประเทศ
ปีที่แล้วปีเดียวนี่เงินเข้าประเทศเกือบสิบล้านล้าน

เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือตัวพิสูจน์ผลงานให้เห็นว่า

คงไม่ประกาศว่าจะไม่ร่วมกับใคร

เพราะว่ามันยังไม่รู้จะไปร่วมกับใคร
อย่างไรทิศทางเขาเป็นอย่างไร

และก็ไม่ได้แปลว่าประชาธิปัตย์เที่ยวหน้า

ถ้าเป็นรัฐบาลต้องร่วมเสมอไป

ถ้าเสียงเลือกตั้งที่ออกมามันมากพอ

อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอพูดตามข้อเท็จจริง
เพราะว่าเลือกตั้งเที่ยวหน้า
มันอาจจะมีบางพักคะแนนอาจจะเยอะหน่อย
แต่ที่เหลือพักส่วนใหญ่

คุณจุลินมองว่าน่าจะมีพักหนึ่งที่น่าจะได้เยอะกว่าเพื่อน
ส่วนอันดับสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยน่าจะใกล้ๆกัน

คือถ้าที่หนึ่งเขาไม่สามารถที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลได้
กลุ่มเหล่านี้เขาอาจจะไปรวมกันก็ได้ ตั้งรัฐบาลก็ได้
เพราะมันไม่ได้แปลว่าได้ที่หนึ่งแล้วจะต้องเป็นรัฐบาลเสมอไป

เป็นที่หนึ่งแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่างนี้

ก็อาจจะเกิดก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้
แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันสามารถเกิดได้
ประชาธิบัติก็อาจจะเป็นแกนตั้งรัฐบาลก็ได้

ในกลุ่มที่มารวมเสียงกันข้างมากกัน

ที่หนึ่งก็คือเพื่อไทยอย่างนี้
ถ้าเพื่อไทยเข้ามาเชิญเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย

หลักทางวิทยาศาสตร์ตัวเลขที่ออกมาแต่ละพัก
ว่าประชาชนก็ยังไม่ตอบเลย

แล้วถ้าอย่างนั้นจะมีเลือกตั้งไปทำไม ก็ต้องไม่ต้องมีเลือกตั้งก็ได้
ใครจับคั่วกับใครข้อแม้ว่าอะไรยังไงแล้วก็สุดท้ายก็ไปตั้งรัฐบาลได้
เพราะฉะนั้นต้องให้ประชาชนตอบก่อนระบอบประชาธิปไตยต้องนับหนึ่งจากเสียงประชาชน
อันนี้คือทำไมเราไม่ตอบเราไม่ร่วมกับใครเราจะร่วมใคร
แต่อย่างน้อยเราเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่าให้มาช่วยเลือกเรา อืม
ให้ได้มากที่สุดเพื่อ เปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสทำสิ่งที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชน
ให้ใกล้ถึงใกล้เคียงโอกาสมากที่สุดนโยบายต่างๆที่เราประกาศไปครับ
บนพื้นฐานความรับผิดชอบแล้วก็ทำได้จริงเราจะได้มีโอกาสมากที่สุด

ประชาธิปัตย์พร้อมโหวตให้กับ กลุ่มหรือว่าพรรคที่เขาไปรวมกันแล้วเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดไหม

ผมคิดว่ามันต้องมาดูว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถรวมคนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ย
มันก็ต้องสามารถ ที่จะรวมเสียงข้างมากในสภาได้ สภาผู้แทน อ่า
สภาผู้แทนนะ สอง ต้องสภาผู้แทนอันนั้นต้องเป็นหลักครับ
สวเราคำนึงถึงไหมก็ตอนโหวตเลือกนายก
ที่จะเป็นนายกเนี่ยมันจะต้องมีสองข้อ ข้อหนึ่งก็คือ เสียงสองสภารวมกัน
เสียงของ รัฐสภา ต้องได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเกินกึ่งหนึ่ง
ถูกต้อง ประชาธิปัตย์ดูอันไหนเป็นสำคัญ ร้อยห้าสิบ
หรือว่าดูเรื่องของประกอบกันทั้งสองข้อครับ
เพราะถ้าไม่ผ่านข้อหนึ่งก็เป็นนายกไม่ได้
ถ้าเรื่องนายกมันโหวตกันในสองสภา
สมมุติถ้าเกิดมีมีที่เขารวมมาได้ละสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ย

ก็ต้องไปดูว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็น พักร่วมรัฐบาล
เราอยู่ในส่วนของฝ่ายค้านเราก็ต้องโหวตในส่วนของฝ่ายค้าน

ก็อันนี้มันตอบไปล่วงหน้ามันไม่ได้แต่พูดโดยหลัก
แต่ว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเราก็ต้องไปดูว่าเราตกลงกันว่าเราจะเอาใครเป็นนายก
แล้วก็พักร่วมรัฐบาลทุกพักเนี่ยก็จะต้องโหวตให้ แคนดิเดตของคนที่กลุ่มเสียงข้างมากเสนอ

เดี๋ยวดูตัวเลขอีกทีหลังวันเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคม
วันนี้ขอบพระคุณมากฮะสำหรับเรื่องราวต่างที่มาคุยกัน

หมดเวลาจริงครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง